พูดถึงคนอายุยืนนะคะยังมีอีกท่านหนึ่ง
เป็นคุณยายอายุเจ็ดสิบสองปีค่ะ
ตอนนี้ถือว่าอายุมากแล้ว
แต่ว่าก็ยังคงสุขภาพแข็งแรง
และที่สำคัญนี้นะคะยังมีการมอบสิ่งของ

แล้วก็ผู้ยากไร้ในพื้นที่กันด้วยนะ
ไปดูครอบครัวผู้ใจบุญในจังหวัดสะแก้วนะคะ
มีการจัดงานวันคล้ายวันเกิดคุณยายจินดาตังคประเสริฐครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปี
ที่คุณสุรพลตังคประเสริฐประธานกรรมการบริษัทรถยี่ห้อดังในจังหวัดสระแก้วและครอบครัวร่วมกันจัดขึ้น
นอกจากจะมีพิธีทางสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วนะคะ
คุณยายจินดาก็ยังมอบผ้าห่มข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็เงินสดห้าร้อยบาทให้กับผู้สูงอายุ
และผู้ยากจนในตำบลบ้านใหม่หนองไทรอำเภออรัญญประเทศจากแปดหมู่บ้านจำนวนสามร้อยสามคนด้วย
มอบสิ่งของเครื่องใช้ให้กับผู้ยากไร้แล้วไม่พอ
ยังมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านน้องใหม่
บ้านใหม่น้องใส่ที่เรียนดีแต่ว่ายากจนอีกสิบสองทุน

ทำดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันแบบนี้น่าชื่นชมนะคะ
คุณสุรพลบอกว่าครอบครัวได้ช่วยเหลือสังคมมาตลอดค่ะ
อย่างเช่นทำบุญให้โรงพยาบาลช่วยเหล่ากาชาติจังหวัดสะแก้ว
เพราะเห็นว่าการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นั้นเป็นสิ่งสำคัญ

ก็เลยอยากจะทำบุญด้วยการมอบสิ่งของและเงินสดให้ผู้ยากไร้
และตั้งใจด้วยว่าจะทำแบบนี้ต่อไปเป็นประจำทุกปีนะคะ
คุณยายจินดาตังคะประเสริฐด้วยคน

ร้องเพลงดีกว่าใช่คุณต้นเสียงขึ้นเลย

จินดาค่ะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
ร้องเพลงนำไปก่อนเดี๋ยวเค้กตามไปทีหลังนะครับ

เราทั้งสามคนต้องลาไปแล้วเจอกันใหม่นะครับ
วันพรุ่งนี้เวลาเดิม๙นาฬิกาจนถึง๑๐นาฬิกาแบบนี้นะครับ